เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยแม่
ชาวโบ้งชาวบ้านเขาหวั่นเกรงอันตราย

อ่างทองวัยรุ่นสองกลุ่ม
ยกพวกไล่ฟันกันยิงกัน

จะเห็นว่ามีรถกระบะมาด้วย

ขับเข้าไปกลางกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังตะลุมบอลกันด้วยนะคาดว่าคงเป็นรถของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละ นี่นะฮะ
ลักษณะมาแบบนี้เลยนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยยกพวกตะลุมบอลกันเนี่ยมีคนบาดเจ็บสาหัสสองคนนะฮะ สาหัสสองคนนะครับ
ชาวบ้านในเหตุการณ์ก็วิ่งหนีกันโอละหมานแล้วฮะเอาชีวิตรอดก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่ง ของคืนวันที่หกกุมภาพันธ์

จะเห็นรถกระบะคันนี้นี่ขับฟื๊ดเข้าไปนู่นด้วยนะครับ ค่ะ
นี่เห็นไหมคนนี้วิ่งกันแบบ โอ้โห

เสียงรถเสียงคนโอ้โหเนี่ย

สพเมืองอ่างทองนี่ไปตรวจสอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วตอนเกิดเหตุที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ยไปถึงที่เนี่ย
พบคนเจ็บสองคนก็นำตัวส่งโรงพยาบาลที่อ่างทองนะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าเหตุการณ์นี้นะครับ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ไล่ทำร้ายกันเนี่ยนะฮะ

กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของนายดิตทพงศ์จิตวิปูน

นายดิตพงศ์เนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นแก๊งวัดจันทร์วัดจันทร์รังศรี

มากันเจ็ดแปดคนมาจอดรถจักรยานยนต์สี่คัน
ชวนกันไปเที่ยวร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่งที่อยู่ที่อำเภอวิเศษชายชาญ
แล้วในผับมีเรื่องชกต่อยกับคู่อริเก่า
คู่อริเก่าของนายดิตพงศ์คือนายนรเบศนามสกุลพลเรือน
เป็นแก๊งวัดจันนิรมิต นี่ คนละจันนะฮะ ค่ะ
ซึ่งมีเรื่องกันมาก่อนก็จากร้านอาหารกึ่งผับนั่นแหละ นี่นะครับ
แล้วก็มาต่อกันในภาพในกล้องวงจรปิดทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีเรื่องกันที่หน้าร้านก่อน
ฝ่ายแก๊งวัดจันทรังศรีเนี่ยเปิดฉากชกต่อยแก๊งวัดจันนิมิตรก่อนวัดจันนิรมิตก่อนนะครับ
ชกต่อยกันชุลมุนวุ่นวายพนักงานในร้านก็มาจับแยกกัน
พอจับแยกกันก็ร้านปิดนะฮะร้านปิดทั้งสองร้านก็แยกย้ายออกจากร้านกันไป
ขับรถมุ่งหน้าไปที่ตัวเมืองอ่างทอง จังหวะที่ไปถึงบริเวณโรงเรียนสตรีอ่างทองนะครับ
ทั้งสองกลุ่มไปเจอกันอีกนะฮะเจอกันอีกก็เปิดฉากตะโกนด่าทอท้าทายกัน
แล้วขับรถไล่กวดกันจนไปถึงที่เกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิด
ก็คือแยกไฟแดงเรือนจำทั้งสองกลุ่มทีนี้ก็ปรีเข้าชกต่อยกันเลย
นะฮะบางคนมีมีดมาด้วยก็ชักมีดออกมาไล่ฟันไล่แทงกัน
บางคนมีปืนด้วยนะฮะ เอาปืนมาไล่ยิงใส่กันนะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นก็วิ่งหนีตายกัน มีวัยรุ่นคนหนึ่งในแก๊งวัดจันนิรมิตร
ปรีเข้ามาชก เข้ามาฟันนายดิตทพงศ์หัวโจกของแก๊งวัดจันทลังศรี
แล้วก็ฟันเข้าที่ใบหน้าด้านขวากับแขนซ้ายจนบาดเจ็บสาหัส นายกรนะฮะ
เป็นผู้ชายที่นั่งท้ายกระบะวัยรุ่นอีกคนในแก๊งวัดจันนิรมิตร
เพื่อจะเอาคืนแก๊งวัดจันทรังศรีที่มาหาเรื่องก่อน
ยิงไปห้านัด กระสุนเนี่ยไปถูกนางสาวกระหนกวันสร้อยสลับ
ซึ่งเป็นหญิงสาวที่นายดิตพงศ์เนี่ย พามาด้วยนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าข้อเท้าด้านขวาจนบาดเจ็บก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนที่เกิดเหตุก็มีปลอกกระสุนที่เจอนะฮะสี่ปลอกนะครับตกอยู่บนถนน
นี่เจ้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเท่ากับว่ากลุ่มที่เจ็บสองคนเนี่ย
ด้านขวา วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ นี่คือจุดเกิดเหตุนะฮะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิด เราก็ไปตรวจสอบนะครับ
ความเสียหายเนี่ยตรงจุดนั้นเนี่ยคือร้านข้าวต้มนะครับ
ร้านข้าวต้มร้านนี้ ข้าวของเนี่ยถูกกระสุนปืนเนี่ย
โดนเข้าไปก็เสียหายไปด้วย ที่กระจกหน้ารถกระบะอีซูซู
ของชาวบ้านที่จอดไว้ ก็ถูกกระสุนเนี่ย
เจาะเป็นรูเสียหายด้วย คันนี้นะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเห็นทั้งสองแก๊งมากัน
ต่ำกว่าสิบคนไล่กวดกันมาจนถึงแยกไฟแดงเรือนจำ
มีฝ่ายหนึ่งที่มีปืนสวมหมวกกันน็อกยืนอยู่หลังกระบะ
คนที่มีปืนเนี่ยนะฮะ ได้ยิงปืนก่อนกราดยิงใส่คู่อลิ
โดยไม่สนใจชาวบ้านแถวนี้เลยนะฮะไม่สนใจคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยเลย
ทุกคนก็พากันวิ่งหนีตายหาที่หลบกันหมดนะครับ
แต่ก็ยังไม่วายเพราะไอ้พวกนี้เนี่ยมันไล่ฟันกันจากหน้าร้านข้าวต้มเนี่ย
เข้ามาถึงในบ้านเขาด้วยนะก็เลยช่วยกันจับเอาไว้ได้ด้วยนะครับ
โชคดีที่คนในบ้านเนี่ยไม่มีใครเจ็บนะฮะก็มีคนที่เป็นแก๊งวัดจันทรังศรี
คนที่บาดเจ็บนะครับเจ้าหน้าที่มาถึงก็พาตัวส่งโรงพยาบาล
คือคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่าก็พอจะรู้จัก
วัยรุ่นพวกนี้นะครับเพราะว่ามาตีกันที่แยกไฟแดงตรงนี้เนี่ยบ่อยมาก
ค่ะ นะฮะอย่างเมื่อสี่ห้าปีก่อนเนี่ย พวกแก๊งวัดจันทร์นะ
แก๊งวัดจันทร์นี้เขามีสองจันทร์นะฮะมีจันทรังสีกับจันนิรมิต
เขายังเป็นพวกเดียวกันอยู่ อ่าเขาเรียกว่าแก๊งวัดจันทร์นะฮะ อืม
ไปยกพวกตีกับแก๊งวัดต้นสน ที่แยกนี้เลยตรงจุดนี้เลยชาวบ้านบอก
ตอนนั้นเนี่ยหนักมากนะครับรถจักรยานยนต์สามสิบกว่าคัน ล้อมบ้านแถวนี้หมดเลยอะ
นะฮะกราดยิงกันนะครับหนีเข้ามาหลบในบ้านเขาด้วยโอ้โหเดือดร้อนกันหมด
หวาดระแวงกันหมด หลังๆมาเนี่ยแก๊งวัดต้นสนเนี่ยเขาหมดไปละ
เขาเหมือนกับสลงสลายมาลายหายไปแล้วก็เหลือแต่แก๊งวัดจันทร์
พอแก๊งวัดจันทร์ไม่มีกลุ่มคู่อริคือแก๊งวัดต้นสน คนที่ให้ข้อมูลเราบอกว่า
แก๊งวัดจันทร์มันดันแตกเป็นสองแก๊ง แล้วมันเป็นคู่อลีกันเอง
สงสัยหาคนตีต่อยด้วยไม่ได้ กลายเป็นมีแก๊งวัดจันทรังศรี
ชาวบ้านที่บอกกับเราเนี่ยบอกว่า จุดตรงนี้เนี่ยเปรียบเสมือนสนามรบไปแล้ว
นัดมาตบนัดมาตีกัน นัดจุดนี้เสมอ อยากให้คำนึงถึงคนอื่นเขาบ้าง
โบ้งชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยต้องมาคอยแบบโอ้โหหวัดระแวงแล้วคอยวิ่งหลบกระสุน
วิ่งหลบพวกคมห่อคมดาบในการตีกัน สิบกว่าคน คราวนี้มันก็เอาหินเฟี้ยงกันแล้วก็ยิงปืนปืนวันนั้นยิงน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบนัดอะ แล้วก็ ปืนไม่น่าจะ
ต่ำกว่าสองกระบอกพวกน้องๆผมก็มาอยู่ด้วยกันสี่คนก็วิ่งหนีตายกันเนี่ยวิ่งหนีตายกันลงมาที่บ้านเนี่ยและไอ้พวกนี้ก็วิ่งหนีตายปนกับพวกผมมาอีกไอ้พวกนี้ก็วิ่งกวดกันเข้ามา มันก็ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร
เด็กพวกนี้เวลาทำอะไรมันไม่มีจิตสำนึกเลย
คือว่ามันไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครยิงสาดกันเข้ามา

แล้วก็บางทีผู้หญิงก็นัดตบกันอะไรกันเนี่ย

เป็นจุดยุทธศาสตร์ไปแล้วตรงนี้ประจำเลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปหานายดิตทพงศ์หรือว่านายปามนะฮะ

ใบหูแขนซ้ายมือข้างขวาก็โดน

แพทย์นี่เย็บแผลกลางศีรษะไปหกเข็มนะฮะ

ส่วนจุดอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการกายภาพ
หรือว่าทำศัลยกรรมเพิ่มเติมด้วย

แล้วก็ได้เจอกับนางสาวกระหนกวันนะ
ซึ่งเป็นตกลงเป็นพี่สาวนะฮะ

ที่ไปกับนายดิตพงศ์นั่นแหละนะครับ
เธอถูกยิงเข้าที่ข้อเท้าข้างขวานะฮะ
ตอนที่อีกกลุ่มหนึ่งเขาใช้ปืนกราดยิงเนี่ย

วันนี้ก็มารอดูอาการของในปามนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุทั้งสองแก๊งเนี่ย
ชกต่อยกันในร้านอาหารกึ่งผับร้านหนึ่งก่อนนะครับ
ซึ่งกลุ่มของฝั่งเธอเนี่ยคือแก๊งวัดจันทรังศรีเนี่ย

ตอนที่มีเรื่องชกต่อยกันที่ผับตรงนั้นเนี่ย
แล้วกาดของร้านอะไรมาย่งมาแยกเนี่ย
ทางฝั่งวัดจันนิรมิตรก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะมีอาวุธนะ
เชื่อว่าตอนที่แยกย้ายกันกลับตอนที่ผับเลิกเนี่ย
กลุ่มแก๊งวัดจันนิรมิตเนี่ยต้องกลับไปเอามีดแล้วก็ปืนมาก่อน
แล้วก็มาวกมาตามหาพวกกลุ่มของเธอ

มาหาเรื่องในสภาพที่แบบมีอาวุธครบมือ
ขับกระบะคนหนึ่งใส่หมวกกันน็อกอยู่หลังกระบะกราดยิงใส่ที่เหลือเนี่ยไล่ฟันนะครับ
ในปามดิตทพงศ์เนี่ยก็เข้าไปต่อสู้กับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มคู่อลิ
ก็เลยถูกฟันเข้าหลายแห่งที่ศีรษะที่แขนที่ใบหน้าจนแบบสาหัสน่ะ
ส่วนคนที่ยืนหลังรถกระบะนะก็เตรียมตัวมาพร้อมใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ราดยิงใส่ผู้คนจนแบบไม่สนใจว่าใครเป็นใครกระสุนก็มาถูกข้อเท้าของเธอ
แต่เธอจำได้ว่านายคนนั้นชื่อว่านายกอ
นี่นะฮะเธอยอมรับว่าสองแก๊งเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยคือเพื่อนกันนะแต่
มาแตกคอกันในตอนหลัง เดี๋ยวท่านผู้ชมคุณเขมสอนรอฟังว่าแตกคอกันเรื่องอะไร อืม ค่ะ
เคยอยู่แก๊งวัดจันทร์เหมือนกัน มากลายเป็นอลิกันเรื่องอะไรนะฮะ ค่ะ
คือนางสาวกระหนกวันบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่ามาแตกคอกันก็คืออย่างนี้
นี่ฮะพร้อมกับระบุข้อความว่า
โดนแล้วจะได้ไม่งงเดี๋ยวเจอ กันเร็วนี้แน่อะไรประมาณอย่างนี้
ในบอลก็อ้างว่าพอเขาโพสต์เนี่ยแชทพูดคุยกันไปแล้วเนี่ย
กลุ่มฝั่งนายดิตทพงศ์เนี่ยกลุ่มทางฝั่งเธอเนี่ย
หลายอารมณ์หลายปุ่มใช่ไหม มีอะไรนะถูกใจมีโกรธ ค่ะ
มีเศร้า ฮะคือในบอลเนี่ย มีหลายหลายอารมณ์
หาว่ากลุ่มเธอเนี่ยไปกดว้าวกดว้าวนี่คือแสดงแบบลักษณะเหมือนกับแบบยั่ว
อ่าหรือว่าอะไรประมาณอย่างเนี้ยอ่าก็ทำให้ฝั่งนั้นเขาไม่พอใจ
แล้วก็มีเรื่องมีราวกันเรื่อยมานะครับเพราะฉะนั้นเธอเลยบอกว่า
อยากขอความเป็นธรรมให้กับฝั่งเธอด้วยนะฮะกลุ่มฝั่งเธอเนี่ย
ปามเองก็เจ็บต้องรักษาตัวถูกเรียกเก็บค่าซ่อมรถกระบะวีโก้
ที่มาก่อเหตุอีกเนื่องจากได้รับความเสียหาย
แล้วก็ถูกกล่าวหาว่าไปยิงเขาก่อนอีกทั้งทั้งที่กลุ่มเธอมีแต่ก้อนหิน
มีขวดเหล้าขวดหนึ่งที่เหลือมาจากร้านอาหารเท่านั้น ค่ะ

มาทั้งอาวุธทั้งมีดทั้งปืนใส่หมวกกันน็อกก็มา ขนาดมารถกระบะนะก็ใส่หมวกกันน็อกแต่ทั้งพวกหนูตัวเปล่า ๆจงใจ อย่างนี้ก็เหมือนกับเหมือนเขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วอะ เหมือนจงใจมา อืม แล้วฝั่งนู้นคือเขาก็บอกว่าเอ๊ะที่ที่เขาต้องยิงออกไปเนี่ยเพราะว่าเรายิงไปก่อนก็เลยต้องป้องกันตัว ไม่ค่ะคือทั้งหนูไม่มีปืนเลย ใช่ที่ข่าวออกก็เป็นงั้นป้ายังว่ามันเป็นอย่างนั้น ลูกบอกไม่มี ใช่ค่ะแต่ แต่ตอนที่หนู
สอบสวนเสร็จเรียบร้อยทางนั้นอะคือมีกระสุนอะสองอย่าง ใช่ลูกกระสุนอะสองปลอกมันไม่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าพอไปเจอลูกกระสุนอะมันคือฝั่งอยู่ทางสี่แยกไฟแดงแต่พวกหนูอะคืออยู่ฝั่งปลาใหญ่แล้วถ้าแล้วไม้ปลอกกระสุนอะอยู่ทางสี่แยกไฟแดง แต่เขาพูดได้ไงฝั่งหนูพูดได้ไงว่าทางหนูยิงถ้าทางหนูยิงอะปลอกกระสุนก็ต้องอยู่

คืนเกิดเหตุก็แค่อยากจะไปดื่มเหล้าเพราะว่าเครียดเรื่องเงิน ไม่ได้ตั้งใจจะไปหาเรื่องใครแต่เห็นว่านายดิตพงศ์หรือว่าในปาล์มเนี่ยไปต่อยในบอลในกลุ่มของพวกผมก่อนก็เลยต้องไปเอาคืนเพราะเคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วย ยอมรับว่าใช้ปืนกราดยิงออกไปจริงแต่ความจริงเนี่ยผมไม่ได้ยิงใส่ใครผมยิงขึ้นฟ้ากับยิงลงพื้น
นัด นี่ ไม่ได้ยิงใส่ใครนะ ยิงขึ้นฟ้ากับลงพื้นรวมห้านัดไม่ตั้งใจยิงให้ถูกใครเลย ที่กระสุนไปโดนนางสาวกนกวรรณเนี่ยคือมันฉลับ อ่านี่นะฮะ หลังจากกระสุนหมดเนี่ยผมก็ลงไปชกต่อยกับเขาต่อผมก็ใช้มือเปล่าผมไม่ได้เป็นคนฟันในปาล์มนะไม่รู้ว่าใครเป็นคนฟัน
ว่าติดว้าวเหรอหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย

ใช่ครับ ตอนตอนจังหวะนั้นคือคิดไหมเฮ้ยจะเอาเลยจะยิงเลยอะไรอย่างเงี้ยคิดไหมตอนนั้น คือมัน ผมยิง

ระยะสองเมตร รักนะลูก ดูแลพ่อ

หนูไปทำเรื่องอะลูก
แล้วใครจะดูแลพ่อถ้าหนูติดคุกอะ
นี่ฮะ แม่ฮะ แม่ของกร รู้ข่าวว่าลูกถูกจับ
ซึ่งต้องใช้คำว่าถูกจับอีกแล้ว
เนี่ยแม่ของนาย กรฮะคือ แม่ของนายกรเนี่ย ถ้าหนูเป็นอะไรไปก็คือว่าจบเลยชีวิตเขาสอง คน
มาเนี่ย รู้ว่าลูกชายถูกจับก็มาถึงก็โผล่เข้ากอด
บอกลูกชายบอกโดนอีกแล้วเหรอลูก
แล้วพ่อจะทำยังไงพ่อรู้แล้วพ่อจะทำยังไงพ่อป่วยอยู่
แม่ของนายกรบอกกับ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าลูกชายเคยถูกจับติดคุกมาก่อนแล้วนะฮะ
ก่อนหน้านี้ข้อหาพยายามฆ่า
หลังจากพ้นคุกออกมาลูกชายมาก้มกราบเท้าพ่อกับแม่บอกว่าจะไม่ทำอีกแล้ว
ที่ผ่านมาลูกชายก็ไปทำงานเป็นช่างแอร์หาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่
แต่ช่วงหลังเนี่ยลูกบอกว่าเครียดเรื่องเงิน
แล้ววันนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอไปดื่มเหล้ากับเพื่อน

หลังรู้ข่าวแม่เสียใจมากไม่คิดว่าลูกจะก่อเรื่องอีก
น้อยใจเหลือเกินที่เคยขอลูกชายเอาไว้ว่าอย่ามีเรื่องอีกนะ
แต่ลูกก็มีเรื่องจนได้
แม่ของนายกรบอกว่าวันเกิดเหตุนี่ฝันร้ายนะฮะ

ก็ยังย้ำลูกชายอยู่ว่าเอออย่ามีเรื่องอะไรนะลูกนะ

หลังจากนี้ถ้าลูกติดคุกครอบครัวก็คงลำบาก
เพราะตอนนี้ลูกชายคือคนหาเลี้ยงพ่อกับแม่ เขาก็บอกว่าหนูไปกินเหล้าแป๊บเดียวเดี๋ยว
ก็กลับแล้วแม่ อย่าไปมีเรื่องนะลูกแม่ฝันไม่ค่อยดีตาแม่เต้น เต้นทุกทีมีเรื่องทุกทีบอกอย่างนี้ กังวลที่สุดก็คือว่าไม่มีใครดูน้องกับพ่อ แค่นั้นแหละเพราะว่าเขาสองคนนี้ต้องพึ่งเขาคนเดียวไงเสียใจเพราะลูกเคย
ติดคุกแล้วออกจากคุกมาลูก ออกจากประตูคุกมาลูกกลับตีนแม่เลย ถามว่าโกรธไหม

ลูกบอกว่าแม่หนูทนไม่ได้แล้วนะเขาตีหนู

ถ้าทนไม่ได้ก็คือคุกตารางอย่างเดียวนะลูก
ก็ได้แต่บอกอย่างนี้ทุกรอบไปที่โทรมา
มีเรื่องไม่มีเรื่องหนูก็บอก

คนที่ทุกข์ใจก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ

นี่คุณแม่สอนนี่จำไว้เลยนะฮะน้อง
น้องหนูวัยรุ่นคนเลือดร้อนทุกคนนะครับ

ถ้าทนไม่ได้แล้วก่อเหตุแบบนี้คำตอบก็คือคุกอะ

คุณเกิดเป็นคนยังไงมันก็ต้องอดทนอะมัน
ต้องเจอเรื่องให้อดทนทุกเรื่องในชีวิตใช่ไหมฮะ

ไปไล่กราดยิงเขาเนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมครับตำรวจสพเมืองอ่างทองเนี่ย
แจ้งข้อหาในกรคือพยายามฆ่าผู้อื่นนะฮะ ข้อ ค่ะ

แล้วมีคนบาดเจ็บด้วยนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับ

เดี๋ยวต้องสอบปากคำขยายผลต่อนะครับ

เขารับสารภาพก็จริงแต่เขาอ้างว่า

ตำรวจก็ต้องไปขยายผลไปตรวจสอบ

หรือว่าในปามที่ถูกฟันจนบาดเจ็บสาหัส

ว่าตกลงใครคือคนฟันเขา
ทำร้ายเขาเพราะว่าตัวในกรเขาบอกว่าเขายิงอย่างเดียว
ที่กระสุนเข้าข้อเท้าหญิงสาวคนนั้นเนี่ยผมยิงแต่มันฉลับไปโดน
ผมไม่ได้ตั้งใจยิงแต่ผมไม่ได้ฟันในปาม